คุณผู้ชมค่ะเบรกนี้มาดูลูกซุปตาตกใต้ต้นกันหน่อยค่ะ
ความเก่งความน่ารักได้พ่อได้แม่กันมาทั้งนั้นเลยนะคะ
เริ่มกันที่บ้านแรกค่ะน้องไลลาลูกสาวแม่พอลล่านั่นเองค่ะ

คือเหมือนมากตอนนี้นะคะน้องไลลาอายุสิบขวบแล้วนะคะ
โตแล้วล่ะล่าสุดคุณแม่เนี่ยพากลับมาเมืองไทยเนาะ
รับงานพรีเซนเตอร์จ้ะรู้งานนะจ๊ะ
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าของพี่นานารายบินานั่นเอง

แล้วก็ชวนคุณหลานมาเป็นนางแบบหน่อย
ซึ่งน้องไลลานี่นะคะฉายแววความเป็นนางแบบมืออาชีพ

และที่ต้องยอมเลยก็คือความสวยคุณดูสิ
ดูสีตาเขาสีตาสีฟ้าของน้องลายลา

แล้วคือเห็นภาพนี้นึกถึงสมัยที่คุณพอลล่าสาว
นะพี่พอลล่าเขาก็มีถ่ายแบบงานอะไรต่างเยอะแยะมากมายเลยนะ
ถ้าย้อนกลับไปนิดนึงคุณตอนประมาณสี่ปีที่แล้ว

ก็ถ่ายแบบกับคุณแม่ในแคมเปญวันแม่แห่งชาติด้วยดูสิน่ารักมากนะคะ
เทียบกันให้เห็นเลยว่าลูกไม้ตกใต้ต้นของพี่พอลล่าเนี่ยถอดแบบออกมาเป๊ะเหมือนคุณแม่เลยนะจ๊ะ

บ้านนี้เรียกว่าชัดเจนเรื่องการสืบสารศิลปะวัฒนธรรมการแสดงลิเก

น้องแป้งก็สารต่อบทบาทการเป็นลิเกสู่สาธารณชน

ยกวิกไปทำการแสดงที่ไหนก็มีคนรู้จักเพิ่มขึ้น

ซึ่งในฐานะที่น้องแป้งเป็นทายาทสายเลือดลิเกนะคะ
เจ้าตัวก็เคยบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ต่อให้มีงานต่างในวงการบันเทิงมากมายมีละครมีภาพยนตร์
แต่เธอก็ไม่มีวันทิ้งการแสดงลิเกเพราะว่ารักแล้วก็อยู่ในสายเลือดมาตลอดเลยค่ะ
ใช่ค่ะจากสายลิเกมาต่อกันที่สายนักร้องกันบ้างดีกว่า
ชื่อจริงเขาคือธันวาบุญสูงเนินอุ๊ยนามสกุลคุ้นไหม
เขาเป็นลูกของคุณนิตยาบุญสูงเนินค่ะคุณผู้ชม
เพลงฮิตตอนนั้นของแม่นิตยาก็คือเพลงเจ็บนิดเดียว

ในงานมิตติ้งของเขาครั้งแรกเมื่อสามปีก่อนด้วยนะคุณผู้ชมนะ
นี่แหละลูกไม้หล่นใต้ต้นจริงเนาะ